สำหรับเรื่องที่ทำให้บ่าวสาวน้ำตาร่วง
เพราะว่างานวิวาไม่สำเร็จลุล่วงตามที่ประสงค์
มันเกิดจากร้านพรีเวดดิ้ง

จนคนที่เช่าชุดไปเนี่ย

อกจากนี้ยังทำแสบอะไรอีกเยอะเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเอาเงินของคู่บ่าวสาวเข้ามาก่อน
แต่ไม่มีชุดให้ปิดร้านหนีบ้าง
ไม่คืนเงินบ้าง ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับศาลใช่ค่ะ
หลังจากที่สารอนุมัติหมายจับนายปันวิสิต
หรือว่านายปียพงศ์จงรักสันติ
จดทะเบียนในนามบริษัทสยามปิติจำกัด
และผู้จัดการร้านอีกหนึ่งคนในข้อหาช่อกงประชาชน
มีรายงานข่าวออกมานะครับจากศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศว่าช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
จับเรียบร้อยแล้วนะ หลังจากที่มีผู้เสียหายมาแจ้งความที่

ผู้เสียหายที่จองแพ็คเกจผ่านร้านสาขาอีกสี่แห่ง
ทำให้มีผู้เสียหายรวม สามร้อยสามสิบแปด คน
มูลค่าความเสียหายเจ็ดล้านสองแสนบาท

ตำรวจได้แกะบรอยและเข้าจับกลุ่มตัวนายปันวิสิทธิ์

และผู้จัดการร้านอีกหนึ่งคนได้แล้วนะครับ
โดยนำตัวไปสอบสวนที่ศูนย์ปราบปรามอาธิกรรมทางเทคโนโลยีนะครับ
โดยยังไม่มีการเปิดเผยถึงรายละเอียด
แต่อย่างไรก็ตามนะครับในข้อหาช่อกงประชาชนตอนนี้

ทั้งเจ้าของแล้วก็ผู้จัดการร้าน
ว่ามีการกระทำอย่างนี้หรือไม่
และวันนี้เองนะครับประมาณสิบโมงเช้า
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานในฐานะรองผู้มนวยการศูนย์
จะแถลงเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
รวมถึงเรื่องของวิธีการเยียวยาผู้เสียหาย
และเปิดเผยถึงพฤติกรรมเจ้าของร้านเวดดิ้งนี้ทั้งหมดนะครับ
เมื่อคืนนี้คงสอบปากคำกันต่อเนื่องเลยนะ